ในวันนี้ทุกๆจังหวัดนะคะก็ได้มีการทำบุญเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อนเลยค่ะ
หน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ สามสิบสอง จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับศูนย์การศึกษาพัฒนา
ห้วยหองไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์
เนื่องในโอกาสในหลวงราชการที่ เก้า เสด็จสวรรคตครบ ห้าสิบ วัน
โดยมีพันเอกอภิรัตรามนัทผู้บังคับหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ สามสิบ
สำนักงานพัฒนาภาคสาม กองบัญชาการกองทัพไทย นำกำลังทหารและเจ้าหน้าที่
ร่วมกันสร้างฝ่ายชะลอน้ำแบบผสมผสาน และฝายแบบกึ่งถาวร รวม เก้า จุด
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่พระองค์ได้มีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์การศึกษาพัฒนาห้วยห้องห้วยห้องไคร้
เนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ
ขณะที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะนางสาวโสรยาฤทธิ์อารามผู้บัญชาการเรือนจำกลาง
กำแพงเพชรค่ะก็เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเครื่องทองน้อยบูชาพระธรรม
พร้อมถวายสังขทานจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์สิบรูป ในพิธีบำเพ็ญกุศลครบ ห้าสิบ วัน
แห่งการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยมีข้าราชการและผู้ต้องขังทั้งชายและก็หญิง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า คน เข้าร่วมพิธีบริเวณเรือนจำกลางกำแพงเพชรอำเภอเมือง
จากนั้นผู้ต้องขังได้แสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติด้วยการขับเสภาในสามบทเพลง และได้ร่วมกันนั่งสมาธิแผ่เมตตา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เช่นเดียวกันนะครับกับที่จังหวัดศรีสะเกษประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์แปดสิบเก้ารูปเพื่อถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสครบห้าสิบวันแห่งการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าบริเวณถนนวีระเทพอำเภอกันทรลักษณ์โดยมีพันตำรวจเอกเดชาคำเกิดรองผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองนำตำรวจทหาร
และประชาชนเข้าร่วมในพิธีจำนวนมากครับ ด้านพลเรือโทปัญญาเล็กบัว รองผู้บัญชาการกองเรือยุทธการนำคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ หน่วยงานกองทัพเรือสัตหีบข้าราชการและทหาร ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรในพิธีบำเพ็ญกุศลการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครบ ห้าสิบ วัน บริเวณพุทธสถานกองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี เพื่อถวายพระราชกุศลและสำนึก
ในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆเพื่อประโยชน์แก่ประชาชนชาวไทย ส่วนที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะนายคันฉัตรตันเสถียรผู้ว่าราชการจังหวัดนำประชาชนร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์
เนื่องในพิธีบำเพ็ญกุศลครบ ห้าสิบ วัน
แห่งการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
บริเวณหน้าสารกลางจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
จากนั้นทุกคนได้ร่วมกันปล่อยกุ้งแชร์บ๊วย หนึ่งหมื่น ตัว
ลงในเขื่อนริมน้ำบริเวณท่าเทียบเรือประมง

เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และที่ตำบลนากะชะอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
นายวิชาญชัยเศษสัมพันธ์นายอำเภอฉวาง
เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลการเสด็จสวรรคต
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ครบ ห้าสิบ วัน
โดยมีชมรมลูกเสือชาวบ้านกองร้อยตระเวนชายแดนที่ สี่สอง
ข้าราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาทพระภิกษุสงฆ์ แปดสิบเก้า รูป

ก่อนจะกล่าวคำปฏิญาณพร้อมกับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
บริเวณลานด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่องครับ